เอามาดูบรรยากาศการออกสลากากร
การออกสลากินแบ่งรัฐบาลกันหน่อยอัดอั้นมาละ
สองงวดที่ผ่านมาเนี่ยนะคะ
แต่ว่าบรรยากาศตามแผงต่างคนก็ยังน้อยอยู่เลยนะ
เขาบอกมันเงียบมันเหงามันเป็นแบบนี้ค่ะ

นี้คือหน้าธนาคารกรุงไทยสาขาสิโรรสในเขตเทศบาลนครยะลาค่ะ
ก็บอกว่าใกล้วันออกสลากเต็มทีแล้ว
แต่บรรยากาศมันก็ยังเงียบมันยังเหงาอยู่เลย
ขายก็ขายได้น้อยน่าจะเป็นเพราะโควิดสิบเก้านี่แหละ
ประชาชนก็เลยเงินน้อยไง
พอเงินน้อยก็เลยไม่รู้จะออกมาซื้ออะไรกันเนี่ยนะคะ
แต่บางส่วนก็ต้องเสี่ยงโชคซื้อไว้
มันก็มีเผื่อถูกรางวัลบางคนเขาก็คิดแบบนี้

เลขเด็ดที่มาแรงช่วงนี้มีอะไรบ้าง
แผงก็บอกไปเลยค่ะตามชื่อโรคค่ะ
โควิดสิบเก้าอย่าลืมกลับกันด้วยนะคะ
และตอนนี้หายากแล้วด้วยค่ะ
ต่อกันที่จังหวัดอุดรธานีนะคะ
ร้านค้าสลากกินแบ่งรัฐบาลหรือว่าร้านที่เขาขายลอตเตอรี่
รายใหญ่ที่ตลาดบ้านห้วยถนนอุดรดุษฎีที่อุดรธานีเนี่ย
บรรยากาศก็เงียบเหงาเนี่ยบรรยากาศเป็นแบบนี้ค่ะ
เพราะวิกฤตโรคโควิดสิบเก้าแต่ละแผงยังคงเหลือสลากจำนวนมาก
ผู้ค้าสลากบางรายนะคุณคือหวังว่าจะขายให้หมด
แต่มันขายไม่หมดทีนี้ทำไงก็ต้องกลายเป็นว่า
เป็นผู้แบกรับภาระค่าใช้จ่ายไปเองไง
เราไปถามหนึ่งในผู้ค้านะคะคุณนุวพร
บอกว่ายึดอาชีพค้าสลากมานานกว่าสิบปีแล้ว
ลงทุนแต่ละงวดไม่ต่ำกว่าหนึ่งแสนบาท
ก่อนหน้านี้ก็ค้าขายพอเลี้ยงครอบครัวได้ไม่ได้ขัดสนอะไร
แต่หลังจากที่โควิดสิบเก้าระบาดส่งผลกระทบอย่างหนัก
หากินลำบากค่ะต้องนำเงินเก็บที่มีออกมาใช้
การออกรางวัลถูกเลื่อนเรื่อยมาตั้งแต่

สลากยังเหลืออีกเยอะได้แต่หวังและภาวนาว่า
ก่อนออกรางวัลจะขายสลากได้หมด
เพราะตอนนี้คุณนุวพรบอกว่าไม่มีเงินใช้แล้วนะคะ
สำหรับเลขเด็ดเอาล่ะหลายคนอยากฟัง
เลขเด็ดที่เขาหาซื้อจากคุณนุวพร
เลขอะไรบ้างคุณนุวพรจ๋าบอกหน่อยค่ะ
มีคนมาถามเลขเด็ดเลขดังไหมงวดนี้เป็นยังไง มีมาหนึ่งสี่เจ็ดหนึ่งเจ็ดสี่เจ็ดแปดแปดเจ็ด ฮะได้บอกยัง
ฟังไปแล้วฟังไปแล้วเดี๋ยวถ้าใครฟังไม่ทันก็ไปฟังย้อนหลังเอานะคะ
สองแผงได้เลขไปไม่เยอะไม่เยอะเท่าไหร่

บางทีอาจจะไม่มีไม่เกี่ยวกับไม่มีเงินมาซื้อ
อาจจะเกี่ยวข้องกับไม่มีข้อมูลว่าจะไปซื้อเลขอะไร
พาคุณผู้ชมไปวัดล่ามช้างไปหาเลขกันหน่อยเนี่ยนะคะ
อยู่ที่ตำบลศรีภูมิอำเภอเมืองเชียงใหม่ค่ะ
เริ่มมีคนไปวัดกันละไปกราบไหว้ขอพรขอโชคขอลาบ
แล้วก็ต้องไปแวะส่องอ่างน้ำมนต์เขาบอกเห็นตัวเลขมันหมุนไปหมุนมา
เหมือนมีแรงขับเคลื่อนลึกลับบางอย่างที่ทำให้หมุน
เธอก็เลยบอกว่าคนที่ไปดูเขาบอกว่างวดนี้ดูยากเหลือเกินนะคะ
ขยื้อขยือแบบนี้แต่บางคนเขาก็บอกว่าอุ๊ยฉันเห็น

เลขสิบกับเลขหนึ่งศูนย์แปดเขาบอกว่าอย่างนั้นนะเอาฟังเสียงเธอหน่อยค่ะ
คุณผู้ชมไปที่สุรินถิ่นเมืองช้างกันหน่อยนะคะ
กู้ชีพตำบลหนองสนิทไปช่วยกันจับงูสิงที่บ้านหลังนี้แหละค่ะ
บ้านหลังนี้เป็นบ้านของคุณจิราพรอยู่เย็นอายุยี่สิบเก้าปี
ใช้เวลานานไหมสักประมาณยี่สิบนาที
จับได้ไหมจับได้ค่ะไหนล่ะงูสิง นั่นไง ไหนอะ อ๋อ
แล้วระหว่างที่กู้ภัยจับชาวบ้านไปยืนมุงดูนะคะ
ดูอะไรดูจับงูสิงเหรอไม่ใช่ดูเลขที่บ้าน
แต่ก็ตะโกนบอกกู้ภัยบอกเบาหน่อยมันอาจจะมาหลบร้อน
ช่วงนี้อากาศร้อนใช่ไหมแต่บางคนก็บอกอะยังไม่ทันพูดเลย
โชว์แบบนี้ละเต็มเต็มตาเลยค่ะคุณผู้ชมดูเอง
มีทรัพย์คือสกุลนี่ เอออ่าชาวบ้านบอกว่างูสิงเหล่านี้
งูสิงตัวนี้มันอาจจะมาให้โชคให้ลาบก็ได้กู้ภัยจับเบาหน่อยนะคะ
ทีนี้บอกอีกทีหนึ่งละกันบ้านเลขที่หกสิบสองหมู่หกตำบลหนองสนิท
อำเภอจอมพระจังหวัดสุรินทร์ค่ะนี่ค่ะ โหยาวสักประมาณสองเมตรนะ
ตัวใหญ่มากตัวใหญ่มากจากงูสิงค่ะไปดูงูอีกหนึ่งชนิดงูเหลือม
ตัวนี้ตัวใหญ่มากยาวสามเมตรกว่าก็คือสามเมตรห้าสิบเซนติเมตร
อยู่ที่จังหวัดกระบี่นะคะมานอนนิ่งอยู่ริมถนนข้างโรงเรียนบ้านอ่าวนาง
แล้วไปอยู่ข้างโรงเรียนคนที่เห็นเขากลัว
กลัวว่าจะไปทำร้ายเด็กจะไปฉกเด็กจะไปกัดเด็กเนี่ยนะคะ
ก็เลยเรียกกู้ภัยให้เข้ามาจัดการเป็นเจ้าหน้าที่กู้ชีพอบตอ่าวนางค่ะ
พอมาถึงนะกู้ชีพกู้ภัยเขาก็สังเกตเอ๊ะทำไมตัวมันมีรอยถลอก
มีเลือดไหลออกจากปากด้วยเจ้างูตัวนี้แล้วมานอนแน่นิ่งอยู่เลยนะคะ
เบื้องต้นกู้ภัยเขาก็คาดการณ์กันนะว่างูตัวนี้อาจจะเลื้อยข้ามถนน
แล้วถูกรถทับก็ต้องช่วยมาละค่ะจับใส่กระสอบเพื่อส่งต่อ
ให้เจ้าหน้าที่อุทยานแห่งชาติหาดนพรัตน์ธาราหมู่เกาะพีพี รักษาก่อน
เพราะมันบาดเจ็บนะคะและค่อยปล่อยคืนสู่ธรรมชาติต่อไปค่ะ
ปิดท้ายงูอีกหนึ่งเรื่องค่ะที่ชนบุรี
เนี่ยค่ะเจ้าหน้าที่หน่วยกู้ภัยมูลนิธิสว่างโรจนธรรมสถาน
พร้อมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเทศบาลตำบลเขตอุดมศักดิ์
ไปจับงูเหลือมที่บ้านหลังนี้นะคะความยาวสี่เมตรใช้เวลานานค่ะ
ปกติก็จะใช้สิบนาทีสิบห้านาทีจุดนี้ใช้ตั้งสามสิบนาทีครึ่งชั่วโมง
ก็จับใส่กระสอบได้และใกล้กันไปพบลูกงูเหลือมด้วยหนึ่งตัว
ไปพร้อมกันเลยค่ะทั้งแม่ทั้งลูกนายชำนาญเนียมจำรัฐอายุหกสิบหกปี
เจ้าของบ้านบอกว่างูเหลือมตัวนี้แอบเข้าไปกินไก่
เพราะว่าไก่หายไปหลายตัวสังเกตเหมือนกันนะจนมาเจองูเหลือมทั้งสองตัว
แม่ลูกกันเนี่ยแจ้งเจ้าหน้าที่ให้เข้ามาจับไป
และบ้านหลังนี้นะคะสุดท้ายแล้วนะนี่ข่าวสุดท้ายแล้วเนี่ยนะคะ
จำให้ดีนะคะมีปากกาก็จดไว้นะคะบ้านหลังบ้านหลังนี้บ้านเลขที่หกสิบเอ็ดทับหนึ่งสี่หกค่ะ
ได้อะไรบ้างไหม ก็รวบรวมมาหลายที่ไปหลายที่ก็ต้องปังสักที่นะ
พรุ่งนี้แล้วนะคะคุณผู้ชมขอให้ได้ขอให้โดนกันนะคะ